แล้วครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นข่าวสาร
เพราะว่ามีหนุ่มพม่าวิ่งตัดหน้ารถกระทันหัน
ส่วนสาวขับฟอร์จูเนอร์เบรกไม่ทัน
เฉียวชนจนล้มก่อนถูกกระบะ
ตามหลังมาทับซ้ำจนเสียชีวิตคาที่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขนมจีนบ่ายสามถนนเทพกษัตรีตำบลศรีสุนทรนะครับ
สอบถามหญิงสาวคนขับฟอร์จูเนอร์ทราบว่าได้ขับรถนำหน้ารถกระบะมา
มุ่งหน้าไปพื้นที่อำเภอถลาง พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งค่อนข้างจะมืดนะครับ
ผู้เสียชีวิตที่เป็นนุ่มพม่าได้เดินออกมาจากถนนริมถนน
จึงถูกรถของเธอเฉียวชนจนล้ม แต่เธอแค่เฉียวนะ
แต่รถคันหลังมาเบรกไม่อยู่นะครับเป็นรถกระบะ
ตามหลังมาชนซ้ำแล้วก็ทับศีรษะจนเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็จะได้สอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดต่อไปนะครับ
ส่วนที่สงขลานะคะเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันถึงสามคันรวดด้วยกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายเอเชียค่ะ
พื้นที่อำเภอจนะทำให้นายคมกริจสิริสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสาม ปี
สัตวแพทย์ประจำสำนักงานปศุสัตว์อำเภอจะนะถูกอัดก๊อปปี้

เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สาเหตุเกิดจากนายสัตวแพทย์คมกริจ
ขับรถแซงกระบะรถอีกหนึ่งคัน
แต่มองไม่เห็นรถบรรทุกไม้ซึ่งจอดอยู่ริมถนน
ก็เลยพุ่งเข้าไปชนท้ายและหลังจากนั้นรถก็หมุนไปชนรถกระบะอีกที
กลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนชนกันสามคันค่ะ

ไปดูที่จังหวัดยาลากันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลให้กับคุณลุงวิเชียนแดงสุกอายุ หกสิบสี่ ปี
ซึ่งขับรถเสียหลักบนถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ บ้านบรรนังบูโย
ตำบลบรรนังสาเบร็งอำเภอเมืองยาลานะครับ
พุ่งชนเสาไฟฟ้าริมทางคุณดูสิสภาพของเสาไฟฟ้า
หักโค้นลงมาทับรถกระบะพังยับเยินกันเลยนะฮะ
แล้วก็ยังชนรถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าร้านขายของชำ
แล้วก็ที่ซุ้มขายลูกชิ้นจนเสียหาย
โดยภรรยาของคุณลุงวิเชียนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็คุณลุงวิเชียนถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นและก็ของทางราชการ
ได้รับความเสียหายด้วยครับ

นี่เป็นสภาพของรถพ่วงบรรทุกมันสำปะหลังที่หลุดโค้ง
แล้วก็พลิกคว่ำบนถนนบ้านธาตุเชียงคาน
ใกล้กับโรงเรียนบ้านโป่งตำบลนาแขมอำเภอเมืองเลยครับ
จนมันสัมปะหลังเนี่ยโอ้โหถูกเทกระจาดเกลื่อนกลาดเต็มถนนเลย
มีผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นภรรยาของคนขับ
แล้วก็ยังมีบ้านริมถนนถูกรถถลายชนเสียหายอีกสองหลังนะครับ
ตำรวจก็สามารถคุมตัวคนขับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ

มันสัมปะหลังเต็มไปหมดเลยฮะ